ต่อกันที่คู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะ
แต่งกันมาพักใหญ่แล้วสำหรับหนุ่มเจมส์เรืองศักดิ์
แล้วก็คุณครูก้อยนั่นเองนะคะ
แต่ว่าเรื่องของทายาทเนี่ยยังไม่มีมา
แต่ว่าทั้งคู่เองก็ยังไม่หมดพลังนะค่ะคุณ

ตามที่ตั้งใจเอาไว้บอกอยากจะมีลูกซะเหลือเกิน
ล่าสุดทั้งคู่ก็มาร่วมแสดงความยินดี

แล้วก็แอปเปิ้ลสีเสงียนในงานแต่งงานค่ะ
ก็เลยได้อัปเดตเรื่องทายาทให้ได้ลุ้นกันอีกครั้งด้วยนะคะ
โดยครูก้อยนัชชาค่ะบอกว่าหลังจากที่ผิดหวัง

หาความรู้เรื่องของการตั้งคันอย่างจริงจัง
วบคู่ไปกับการขอคำแนะนำจากแพทย์นะคะ
บอกว่าแอบลุ้นอยู่เหมือนกันว่าอาจจะสมหวัง
เนื่องจากว่าไปอันตราซาวมาล่าสุด
พบว่าไข่ตกมาสองใบค่ะ
ซึ่งแปลว่าอาจจะมีสิทธิ์ได้ลูกแฝดนั่นเอง
งานนี้ค่ะด้านนักร้องดังก็ยอมรับนะคะ

แต่ถ้าเกิดผิดหวังซ้ำสอง
ปีหน้าทั้งคู่จะตัดสินใจพึ่งเทคนิคทางการแพทย์ค่ะ
ยังไงก็ขอให้สมหวังแล้วกันนะคะพี่เจมส์

ตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาของการลุ้นเลยฮะ
เพราะว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
เราต้องยอมรับว่าเราทำงานกันหนักมาก

แต่ว่ารอบนี้มีข่าวดีนิดนึง
สองฟองนะคะ
ซ้ายหนึ่งแล้วก็ด้านขวา ซึ่งแปลว่า อาจจะมีลูกแฝด มีโอกาสมีโอกาสนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่ยังไม่ confirm
ก็อาจจะไปเจาะเลือดเลยเพราะว่าต้องการรู้แบบเร็วอะนะคะ
แล้วก็ครั้งนี้มันปล่อยธรรมชาติมาเป็นครั้งที่สี่แล้ว
หลังจากที่แทงตอนแทงก็พักไปประมาณสี่เดือน
แล้วก็ปล่อยมาสามเดือนเดือนนี้เข้าเดือนที่สี่
กะว่าถ้าเกิดธันวาแล้วแบบธรรมชาติยังไม่ติด